ไปดูเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่จังหวัดปราจีนบุรีกันต่อ
ชายวัยสามสิบปีก่อเหตุเนี่ยนะคะ
ไปยิงภรรยาแล้วก็ผู้ชายอีกคนนึง
หลังจากก่อเหตุเนี่ยก็ไปไลฟ์เฟซบุ๊ก
ระบายความในใจว่าเมียมีชู้
ตำรวจจับได้คุมตัวไปที่โรงพัก
ไปถามถึงปมก่อเหตุว่าทำเพื่ออะไรทำไปทำไม
เจ้าตัวเนี่ยนะคะร้องไห้ออกมา
พูดไม่ออกเลยนะคะพอตำรวจถามคำถามนี้ออกไป
จากกรณีนายดอนดวงมาลา
อายุสามสิบปีผู้ต้องหาใช้ปืนขนาดจุดสามแปดมิลลิเมตร
ยิงนางสาวจริยาอายุยี่สิบเจ็ดปีเป็นภรรยา
กระสุนเนี่ยถากเข้ามาที่บริเวณเหนือหูซ้ายจนบาดเจ็บ
ส่วนนายยงยุทธ์ใจธรรมอายุสามสิบเอ็ดปี
ถูกยิงเข้าที่ต้นแขนแล้วก็หัวไหล่ซ้ายสองนัด
เหตุเกิดหน้าบ้านพักคนงานในตำบลดงขี้เหล็ก

หลังก่อเหตุเนี่ยค่ะเจ้าตัวไปไลฟ์เฟซบุ๊ก
ระบายความในใจรอมอบตัวกับตำรวจ
เหตุการณ์เกิดขึ้นเย็นเมื่อวานนี้

นาย ดอนตอนนี้ถูกคุมตัวที่โรงพักแล้วนะคะ

ทางตำรวจสิบเวรคอยดูแลอย่างใกล้ชิด
พูดคุยเบื้องต้นผู้ต้องหามีอาการเครียด
การก่อเหตุที่ภรรยาไปมีชู้
เมื่อพูดคุยกันก็ร้องไห้ออกมา

สิบเวรบอกอะรอให้ใจเย็นก่อน

ลารินทาร้อยเวรสภ.เมืองปราจีนบุรี
สอบสวนผู้ต้องหาและผู้เสียหาย

งานสอบสวนเก็บรักษาไว้ที่โรงพักเมืองปราจีนบุรี
และจะไปตรวจสอบนะคะว่า
หลักฐานต่างๆเนี่ยบนรถเป็นยังไง

อยู่บริเวณกระจกหน้าฝั่งซ้าย
แล้วก็กระจกข้างซ้ายอีกหนึ่งรู